คุณนิพิษอินทรสมบัตินะครับออกมาเตือนตำรวจบอกว่า
อย่าทำตามกระแสนะเพราะเดี๋ยวจะทำงานยาก
ท่านชี้เลยคดีนี้ผิดแน่นอน
เพราะมีการทำร้ายผู้ต้องหาจนตายฮะ

เพื่อให้นักกฎหมายลองตอบคำถามดูว่า
คำตอบที่ออกมานั้นจะเป็นยังไงหนึ่ง

เล็งเห็นผลหรือไม่นะครับถ้าตอบคือ
ตอบแบบสูตรสำเร็จตามแนวดีกาที่ ห้าสามสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ว่า
เป็นการฆ่าโดยเจตนาโดยเล็งเห็นผล
คำถามต่อไปถ้าเจตนาฆ่า
ตอบก็คือเพราะตามคลิปเห็นชัดว่ามีการ
กดกระตุ้นหัวใจหลายครั้งแต่ไม่สามารถกู้ชีพคืนได้
ถ้าเจตนาฆ่าเมื่อตายแล้วก็จบสิ
สมเจตนาที่ทำแล้วจะไปกู้ชีพทำไม
คดีนี้เป็นเพียงรีดเอาทรัพย์
ตอบก็คือเพราะถ้าเป็นการรีดเอาทรัพย์
ก็ต้องเริ่มด้วยการตั้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ไม่ใช่เริ่มด้วยฆ่าด้วยเจตนา
ทั้งหมดเป็นเรื่องยากนะครับที่คนไม่เรียนกฎหมายจะเข้าใจนะ

ประการสำคัญตำรวจอายการต้องไม่ทำตามกระแส
ฉะนั้นการลงโทษก็ไม่เป็นไปตามสัดส่วน

พอถามถึงประเด็นที่ว่าเป็นไปได้ไหมที่ทนายเนี่ยจะไปเรียกเงินตบทรัพย์ผู้กำกับ
ตามที่มีกระแสข่าวออกมามันมีความเป็นไปได้ไหม
ฟังท่านตอบเองดีกว่าครับ
มันยากมันยากตรงที่ว่าคลิปเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันอยู่ในมือใครบ้าง สมมุติว่ามันมีคนให้
ลิปกับทนายนี้มาเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันให้คลิปกับคนอื่นด้วยหรือเปล่าสมมุติว่า
ไปต่อรองกันเสร็จผู้กำกับยินดีจะจ่ายสี่ห้าล้านจบกันเพราะฉะนั้นผมไม่ให้น้ำหนักว่าทนายไปไป ตบ ทรัพย์ ไปเรียกทรัพย์จากตำรวจไป ไปเรียกครับ
ถ้าตัวจำเลยเขาสู้ได้จริงๆว่า

แล้วเกิดตายขึ้นมาเนี่ยไม่มีเจตนาฆ่า
ถูกไหมครับโทษเนี่ยมันก็เบากว่า
เบากว่าฆ่าคนโดยเจตนาไง
ถือว่าวันนี้คดีนี้ดูข่าวเย็นไทยรัฐนี่รอบด้านนะฮะ